เล่าถึงความประทับใจที่เห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกแห่งบนผืนแผ่นดินไทย

พระองค์คือพระราชาที่เป็นพ่อแห่งแผ่นดินอย่างแท้จริง
ท่านทรงงานหนักเพื่อประชาชนจริงๆ

จากในนิทานที่จะนั่งอยู่บัลลังก์ทองนะ
แล้วก็สวมมงกุฎแล้วก็สุขสบายอยู่ในพระราชวัง
ท่านเลือกชีวิตแบบนั้นก็ได้แต่ท่านไม่เลือกนะคะ
ท่านเลือกที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์
ส่วนตัวพี่ชอบชื่อของในหลวงรัชกาลที่เก้ามากนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานชื่อว่าภูมิพล แปลว่าพลังของแผ่นดิน
ถ้าน้องคิงดูตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
และปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรม

ทำให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นได้จนทุกวันนี้
เมื่อครั้งที่คณะผู้บริหารตรีเพชรอีซูซุเซลส์
ได้เข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ปนัดดาเป็นหนึ่งในคณะผู้บริหาร
ที่ได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทณพระตำหนักจิตรดารโหฐานด้วย
และยังคงจดจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้อย่างแม่นยำที่สุด
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าที่พระราชวังไกลกังวล

พระตำหนักจิตรลดาโหฐานนี่ทั้งหมดสามครั้ง
พระราชวังไกลกังวลหนึ่งครั้งค่ะ
แต่ครั้งที่พี่ประทับใจมากที่สุดนะคะ
ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
เป็นปีที่ Isuzu ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาครบ ห้าสิบ ปี
เราทำเรื่องกราบบังคมทูล
ขอถวายเงินสด ห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อใช้ในพระราชภารกิจต่างๆ
ท่านก็มีพระราชกระแสรับสั่งผ่านเจ้าหน้าที่มาว่า
ขอเปลี่ยนเป็นรถ มิว เซเว่น ตอนนั้นนะคะ
ขายอยู่ในตลาดเป็นรถอเนกประสงค์มิวเซเว่นสิบคัน
เราก็ได้แจ้งกลับไปว่า ทางกลุ่มอีซูซุยินดี
ที่จะน้อมเกล้าถวายรถเพิ่มอีกสิบคัน
สิ่งที่เราประทับใจจนถึงทุกวันนี้คือ
ท่านทรงปฏิเสธที่จะรับรถเพิ่ม
ท่านมีพระราช กระแสรับสั่งผ่านเจ้าหน้าที่มานะคะ
บอกว่าในเมื่อตั้งใจจะถวาย ห้าสิบ ล้านก็เอาแค่ ห้าสิบ ล้าน
ให้หักค่ารถออกจากเงินสดที่ต้องการถวาย

แล้วทางผู้บริหารชาวญี่ปุ่นก็เลย ทูลเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรรถ
Isuzu Mu เซเว่น ที่จอดอยู่หน้าพระตำหนัก
ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินออกมาดูนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ถามเกี่ยวกับสเปครถ
ท่านมีความรู้เกี่ยวกับรถดีมากๆนะคะ
ถามเรื่องระบบภาษี ถามเรื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ผู้อื่น พระองค์ก็เพียรสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอ
ความพอเพียง ขยันหมั่นเพียร
และกตัญญูกะตะเวที

ซึ่งปนัดดาได้น้อมนำ มาใช้ ในการดำรงชีวิต ก็หลังจากนั้นก็ทำทำ
ส่วนตัวของพี่นะคะเรื่องความพอเพียง
คือเราต้องออมก่อนจะใช้

นะคะ แล้วก็ ทุกคนคงจำภาพหลอดยาสีพระทนได้

แล้วพี่ปฏิบัติแบบนี้จริงที่บ้าน
พี่จะรีดจนเรียบเหมือนที่ในหลวงทำ
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่นำมาใช้
ก็คือเรื่องความเพียร นะคะ
แล้วก็ความกตัญญูที่ท่านภาคเพียรสอน
ถ้าเราไม่ว่าจะเป้าหมายจะอยู่ไกลแค่ไหน

อีซูซุมีปรัชญาองค์กรว่า วิถีอีซูซุ

สิ่งที่อีซูซุทำโดยเฉพาะเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ

พวกเรานั้นมีความศรัทธาอย่างสูงในพระราชปรัชญาด้านความพอเพียง
เราเชื่อว่าถ้าประเทศไทยนะคะ
ทุกคนใช้หลักนี้ในการดำเนินชีวิต
จะทำให้ประเทศไทยพัฒนาได้อย่างยั่งยืน
แต่จะทำยังไงเราถึงจะสื่อสารแนวความคิดของพระองค์ท่านเนี่ย
ให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่าทราบได้
เราเลือกที่จะใช้โรงภาพยนตร์เป็นสื่อ
เพราะว่าโรงภาพยนตร์นั้นเป็นที่รวมของผู้คนทุกเพศทุกวัยนะคะ

แล้วก็คือตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะคะ

ทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติชุดพอเพียง
เราทำมาตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว

คราวนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
แล้วถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้ว

อีซูซุตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธาน
เกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงต่อไป
วัฒน์อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน